คุณผู้ชมครับชอบทำสีผมหรือเปล่า
คือปุ้ยชอบนะปุ้ยชอบแบบไหน?
ปุ้ยชอบแบบสีเข้มหน่อย
นะครับของผมก็ชอบเพราะว่าต้องปิดผมขาว

แต่คุณผู้ชมที่สำหรับจะต้องกัดสีผม
คือจะแบบเปลี่ยนสีไปเลยมันต้องกัดสีให้อ่อนลงก่อน

ระวังแพ้นะแพ้แล้วเป็นแบบนี้เลย
ทั้งสิวทั้งแพ้ มันจะรอดไหมล่ะเนี่ย ฟอกเจ็ดพันรักษาเจ็ดหมื่น โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้หญิงคนนี้เกิดอาการแพ้อะไร

เป็นผื่นแดงขึ้นตามผิวหนังขนลุกนะครับ
แล้วก็ใบหน้ารอบใบหน้านะครับ
แล้วก็ลามมาที่ลำคอของเธอด้วยครับ
นำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
เตือนภัยสาวให้ระมัดระวังภัยเงียบ

เรื่องมีอยู่ว่าเธอไปทำสีผมที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง
โดยเฉดสีที่เธอต้องการทำเนี่ยมันต้องฟอกสี

ร้านนี้ฟอกสีผมให้เธอห้าครั้ง
เสียค่าทำผมไปเจ็ดพันบาท

โอ้โหอาการแพ้น้ำยาฟอกสีผมมันเริ่มขึ้นแล้ว
มีผื่นคันสีแดงขึ้นตามผิวหนังครับ
ปวดทั้งตัวต่อมน้ำเหลืองโตไปหาหมอไปที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศก หมอวินิจฉัยนะครับว่าอาจจะเกิดจากกรณี
ที่ทิ้งยาฟอกไว้นานเกินไปครับ
เพราะว่าร้านระบุว่าผมสีของเธอเนี่ยมันกัดยาก

ยาฟอกมันไปเปื้อนบริเวณผิวหนังอ่อนนะปุ้ย
นะคุณผู้ชมฮะเกิดอาการแพ้ครับ
คือเขามีพิธีเทสไม่ใช่เหรอ
คือให้เอาน้ำยามาทาที่ท้องแขนก่อนเนื้อมันอ่อน
คือถ้าแพ้ไม่แพ้เนี่ยดูตรงนี้ก่อนนะครับเบื้องต้น
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะยังไงก็ดูแล้วกันว่า
ท่านจะเลือกฟอกสีผมมากน้อยแค่ไหนนะฮะ